พูดถึงพี่นุ้ยเชิญยิ้มพี่นุ้ยเชิญยิ้มก็มามาในซิกคอมบริษัทฮาไม่จำกัดจัดเต็ม
นี่ซิกคอมน้องใหม่นะคะที่ย้ายมาอยู่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ของเราคุณผู้ชมค่ะ
พร้อมจัดแน่นจัดเต็มความฮาแล้วจ้าสำหรับซิตคอมเรื่องนี้นำทีมโดยนักแสดงสุดเก๋าลุงรงหรือว่าจตุรงค์โพธารามจ้า
พี่นุ้ยเชิญยิ้มก็มาพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มแจ็คเฉลิมพลอาไทยสุภทัศน์นิกกี้ณฉัตรแล้วก็อีกมากมายหลายคนเลย
ที่จะมาสร้างเสียงหัวเราะให้แฟนไทยรัฐทีวีทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมงค่ะ
หลังจบบันเทิงไทยรัฐเราเลยขอประเดิมย้ายมาช่องใหม่นี่มาเจอกันหน่อยไหม
เจอกันหน่อยไหมกับทีมผู้ประกาศข่าวสามตัวตึงนี่มิ้นท์อรัชพรใบตองรัชตะวันและอามชนะ
ที่ขอวางสคริปต์ข่าวชั่วคราวแล้วมาฟาดมุกตลกโบ๊ะบะใส่แก๊งชาว
บริษัทฮาไม่จำกัดจัดเต็มสามผู้ประกาศของเราบอกเลยว่าโอ้โห
ตื่นเต้นสุดที่ได้ร่วมงานกับเหล่าคนดังทั้งหลาย
เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกบวกฟิลเฮฮาของพวกเขากันหน่อยดีกว่าค่ะ
เป็นบ้านใหม่ที่น่าจะอบอุ่นนะ และยิ่งมีแขกรับเชิญเป็นนักอ่านข่าวมาร่วมสนุกด้วย
ยิ่งอบอุ่นใหญ่เลย อ่านข่าวครั้งแรกอะมือผมเปียกอย่างนี้เลยนะ
กระดาษติดมือแล้ววันนี้มาเป็นอารมณ์แบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง
เจอแบบพี่แล้วแบบรู้สึกแบบเป็นอย่างนั้นตื่นเต้นมากจริง
พี่อาร์มเขาจะยืมมุกตลกไปเล่นใช่ป่ะ
แต่คราวนี้มาเจอตัวจริงเขารู้สึกละอายแก่ใจ

ยินดีต้อนรับเขาเหรอ ยินดีต้อนรับเขาแล้วก็
แล้วก็ขอบคุณที่รับพวกเราเข้ามาอยู่ในช่องด้วยนะครับนะฮะ
พวกเราก็จะทำให้ดีที่สุดทุกวันเสาร์ บ่ายโมง เออ บ่ายโมง
รอดูได้เลยคุณผู้ชมค่ะนี่ประเดิมเทปแรกวันเสาร์วันนี้สี่มีนาคมเวลาบ่ายโมง
คือดูกันยาวเลยนะไม่ต้องเปลี่ยนช่องจบบันเทิงไทยรัฐปุ๊บมาเลยค่ะ
เสิร์ฟความหาทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะ
คุณ มิ้นท์อรัช พรเนี่ย เขาแอบบอกไว้นะว่า วันนี้เนี่ยนะถือว่าเขาเป็นตัวถ่วงปกตินี่พี่ทำมา ตึงแล้ว
มิ้นเขาจะแบบว่าเป๊ะทุกงานใช่ไหมแต่งานนี้มิ้นไม่บอกไม่ไหวจริงกั้นขำไม่ไหว
ตัวหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะฮาขนาดไหนหลังจบบันเทิงไทยรัฐนะคุณผู้ชม ใช่ค่ะ